ในช่วงหลายปีหลังเนี่ยก็จะมีโรนาโดกับเมซี่แข่งกันนะครับ
เข้าไปเป็นสามคนสุดท้ายเป็นประจำนะครับ
โดยสองปีล่าสุดนั้นก็เป็นโรนาโดที่ได้แชมป์ติดต่อกัน
ขณะที่เมซี่นั้นเคยได้สี่สมัยซ้อนมาแล้วครับ
โดยการประกาศนั้นสามคนที่ผมบอกไปนะครับ
จะมีการประกาศรางวัลในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าที่

ใครจะเป็นนักเตะหมายเลขหนึ่งของโลกประจำปี
สองพันสิบห้า โดยเรื่องราวของผลงานนะครับ
ของแต่ละคนนั้นก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับ
เพราะว่าอย่างโรนโดนั้นไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้

ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเนม่าเนี่ยก็ฟอร์มแรงขึ้นมาครับ

จะให้หัวหน้าผู้ฝึกศรและกัปตันทีมชาติ

สำหรับทีมไทยครับปรากฏว่า
ซิโก้เกียรติศักดิเสดาเมืองหัวหน้าผู้สอน

จะโหวตอันดับหนึ่งให้กับลิวเนลเมซี่

ที่ให้เมซี่นั้นเป็นเบอร์หนึ่งครับ
ปีที่ผ่านมาซิโก้ก็โหวตเลือกโรนโด

ส่วนกัปตันทีมเมื่อปีที่แล้วคืออดุลลาโซ

โรนโดนั้นก็คว้ารางวัลไปครองครับ
สามนักเตะผู้หญิงกันบ้างนะครับที่มีชื่อเข้าชิง
สาม คนสุดท้ายของบรังดอร์ประกอบไปด้วยคารีรอย
จากสหรัฐอายะมิยามะของญี่ปุ่นแล้วก็เซเลียซาซิสจากเยอรมนี
ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมครับสามคนสุดท้าย
ลุยสเอลิเก้ของบาเซลน่าเป๊ปกวาเดล่าของบาเยิร์นและฮอเก้ซัมปาลี
ที่พาชิลีคว้าแชมป์โกป้าอเมริกามาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ
สาม ลูกยิงสุดสวยกันบ้างที่ผ่านเข้ามาให้กับแฟนบอลได้โหวตกัน
ภายใต้ชื่อรางวัลว่าปูสกัสอวอร์ดครับลูกแรก
เมซี่ลูกนี้เลยครับโซโลเดียว
ในเกมโกปาเดเรที่ยิงทางแอตเลติกบิลเบา
ลูกต่อมาครับการยิงไกลสุดสวยของ
อเล็กซานโดฟอเรนซี่จากโรม่าในเกมแชมป์ลีก

และอีกหนึ่งลูกครับเวนเดลลีร่าศูนย์หน้าของ
วีล่าโนวาในลีกบราซิล จักรยานอากาศลูกนี้
Overhead kick เข้าไปในเกมเจอกับแอตเลติโก โอกาเนนเซ่ครับ
ก็ไปดูครับว่าลูกไหนสวยคุณชอบ
คุณก็มีโอกาสในการโหวตนะครับ